ชมไปดูบรรยากาศการประชุมสภาผู้แทนรัษฎรนะคะ
เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวาระแรกนะคะ
วงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
แน่นอนก็ต้องเว้นระยะสวมใส่หน้ากากอนามัย
แต่ถ้าใครจะต้องลุกขึ้นมาอภิปรายแล้วต้องพูดนานบางทีเหนื่อย

ก็จะต้องมายืนแบบนี้ค่ะจะมีฉากกั้นแบบนี้นะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะได้มายืนตรงนี้กัน

ใช่ค่ะก็เลือกจะใส่หน้ากากอนามัยพูดนะคะเดี๋ยวให้
ไปดูค่ะ ระหว่างนายกรัฐมนตรีและผู้นำฝ่ายค้านค่ะ ว่าจะเข้มงวดกวดขันในเรื่องการทุจริตนะครับ ซึ่งสามารถถูกตรวจสอบโดย เออ องค์กร ตรวจสอบอิสระ ทุกทุกองค์กรก็ขอให้ช่วยกันดูแลในเรื่องของการทุจริตนะครับ นี่คือทำเพื่อประชาชนคนไทยที่เราทุกคน ต้องช่วยกันดูแล ก็ขอให้ใช้เวลาที่เรามีอยู่สามวันอย่างมีอย่างคุ้มค่า
และสร้างสรรค์เพื่อวันนี้
และอนาคตของลูกหลานของเราในภายภาคหน้า

น้องประชาชนเลยนะครับว่าที่ร้องระงมไปเสมอเสมอว่าว่าในขณะนี้เนี่ย เราอยู่ใน
สภาพที่เลวร้ายที่สุด ผมก็ไม่เข้าใจว่า หรือ
ท่านมีแค่ศักยภาพและการบริหารงานเต็มที่
แค่นี้ โอ้โห เหนื่อยกันทั้งคู่ค่ะ เสียงนายกก็เหนื่อยค่ะ ใส่หน้ากากอนามัย คุณสมพงษ์ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็

ก็อาจจะถนัดมากกว่าด้วยอะไรประมาณอย่างนี้ก็ใส่หน้ากากนะครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นสำคัญที่สอสออภิปรายกันมาก
คือการจัดสรรงบประมาณที่ทางพักฝ่ายค้าน
มองว่าไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนี้นะฮะ
หรือแม้แต่สอสอพักร่วมบางพักก็มองนะครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้ต้องบริหารจัดการวัคซีนนะ
ที่ถูกมองว่าผิดพลาด
แทนที่จะมุ่งไปที่การแก้ปัญหาและป้องกันโควิด สิบเก้า
เร่งช่วยเหลือประชาชนธุรกิจต่าง
แต่ปรากฏว่างบประมาณในภาพรวมของรัฐบาลเนี่ย
งบด้านสาธารณสุขเมื่อเทียบกับปีหก
ถูกปรับลดไปร้อยละเก้าจุดเก้า
งบด้านสังคมสงเคราะห์ลดลงจากปีก่อนร้อยละ สิบเก้า
ต่างจากงบด้านป้องกันประเทศปีนี้
ลดลงจากปีที่แล้วแค่ร้อยละ สี่จุดเก้า เท่านั้น
การประกาศว่าการฉีดวัคซีนนั้นเป็นวาระแห่งชาติ
เป็นเพียงวาธกรรมที่สวยหรู

ไม่เคยบอกเลยว่ารายละเอียดว่าจะดำเนินการอย่างไร

การกระจายวัคซีนไปในที่ต่าง
นั้นเมื่อรอบที่ผ่านมา
จังหวัดที่มีพื้นที่สีแดง
กลับได้รับการจัดสรรวัคซีน
น้อยกว่าจังหวัดที่มีพื้นที่

วันนี้รัฐมนตรีในหลายกระทรวง
ผมเรียนว่าต่างคนต่างทำครับ
ใครคิดถึงคนในกระทรวงของตนอยากไหน
ก็อยากพูดถึงเรื่องการแบบฉีดวัคซีน
ไม่มีการประสานงานกับส่วนกลางแต่อย่างใด

มากกว่าผลประโยชน์ของประชาชน
ขณะที่สสพักภูมิใจไทย

ที่ถูกตัดงบของอสม.

ที่เตรียมนำไปจัดซื้อวัคซีนโควิดสิบเก้า
แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ถูกตัดออกไป
โดยให้ไปใช้งบกลางและงบเงินกู้แทน
นายชาดาเนี่ยถึงกับบอกฝากไปถึงนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพัก
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเลยนะครับเดี๋ยวฟังนะฮะ ที่จะต้องให้คำปรึกษา ที่จะต้องให้วันนี้ในต่างจังหวัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามไม่ว่าจะเป็นการกักตัวในรีสอร์ทในโรงแรมต่างๆใช้งบฉุกเฉินของผู้ว่ากับ
บของท้องถิ่นทั้งนั้นสำนักงบประมาณคิดว่า ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เราจะทุ่มสรรพกำลังลงไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการดูแลบริหารจัดการเรื่องโควิด

แต่เงินงบประมาณจากสปสชที่ได้จัดสรรไปนี้เนี่ย
นอกจากไม่เพิ่มแล้วยังไปลดของเขาด้วย
พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีก็ได้ชี้แจงนะฮะที่ทางพรรคฝ่ายค้านหรือ
ร่วมรัฐบาลบอกว่าแหมงบกระทรวงหลักกระทรวงอื่นถูกตัดเยอะ
ด้านป้องกันประเทศเนี่ยถูกตัดทำไมน้อยกว่า

พลเอกประยุทธ์บอกว่างบประมาณของกระทรวงกลาโหมถ้าหากดูให้ดี

ค่าใช้จ่ายงบพัฒนากองทัพซึ่งเป็นงบที่ตั้งไว้จำนวนไม่มากนัก
ปีที่ผ่านมาก็ปรับลดของกระทรวงกลาโหมไปแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของงบผูกพันที่ต้องดำเนินการต่อด้วยเป็นความจำเป็น
ที่บอกว่างบของกองทัพมีมากกว่างบของสาธารณสุขไม่ใช่ข้อเท็จจริง
แล้วท่านก็ชี้แจงตัวเลขต่างเกี่ยวกับเรื่องของงบต่างนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้วันแรก อภิปรายของงบประมาณของรัฐบาลที่เสนอของงบปีหกห้านะครับ